กระแอมกระแอม ฟืดเคืองคออยู่นาน
เพราะหลีพรีเซนต์เก่งพรีเซนต์หัวใจเก่ง
สัปดาห์นี้ก็ยังโสดโสดอยู่ทางนี้
คงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะจ๊ะแต่จะมีบางคนจะได้เดบิว
โบกมือลาความโสดเร็วๆนี้ ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟัง ห้าราศีรักครั้งใหม่
จักกะจี้หัวใจจุงเบยเดือนกรกฎาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีพฤศพเดือนนี้ถ้าถามถึงคนมีคู่แล้ว
ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นแต่ได้มีเวลาแน่นแฟนขึ้น
ได้คุยกับปรับความเข้าใจกันแบบตะมุตะมิ
แต่ต้องยกจังหวะโลดโผนเร้าระรัวใจ
ให้กับคนโสดชาวพฤศพที่หลีขอบอกเลยว่าจะได้เจอคนที่โดนใจแบบจังๆ
อะไรก็เข้ากันดีดีงานนี้มีเฮเฮดังกว่าเชียร์บอลโลกแน่นอน
อันดับสี่ราศีกันรักผลิดอกออกผลบานสะพรั่ง
ให้ได้ชื่นช้ำหัวใจได้สละโสดสมใจ
แต่ก็จะมีปัญหาเล็กน้อยที่ต่างฝ่ายต่างขุดเอาปัญหาเก่าเก็บมาตั้งประเด็น
ก็อย่างว่าพบกับใหม่ก็ต้องจูนปรับในช่วงโปรกันสักนิด
ชวนไปเที่ยวทะเลกันสักหน่อยจะช่วยให้สวีทสวีวีวีมากขึ้นด้วย
อันดับสามราศีมีนสโนไวท์ชาวมีน
จะได้เจอพระเอกขี่ม้าขาวให้กลับกลับเข้ามาหาได้ทันเวลาพอดีพอดิบ
เพียงแต่คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจ
แต่ยังมาช่วยจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆที่วัยรุ่นวาวุ่นใจได้ทัน
เรียกได้ว่าได้แฟนประเสริฐเลิศเลอเพอร์เฟกจนใครๆก็ต้องอิดแรงไปเลย
อันดับสองราศีสิงห์เอาล่ะได้เวลาประกาศกล้าวศักดาลาคารของชาวสิงห์
ให้ชาวโลกได้รับรู้กับความรักครั้งใหม่ที่สุดจะแซ่
จนคนรอบตัวหันมาหมั่นไส้ใจเย็นค่อยๆเปิดตัว soft opening กันไปก่อน
เปิดแรงเกินไปจะสร้างกลุ่มคนขี้อิจฉามาเป็นศัตรูได้ไม่รู้ตัว

อันดับหนึ่งราศีเมทุน puppy love love รักครั้งใหญ่ของชาวเมทุน
จะไม่ได้เป็นใครที่ไหนไกลเพราะจะได้พบรักเพียงฟังกับคนใกล้ตัวในที่เรียนหรือที่ทำงาน
โดยมีเพื่อนเป็นพ่อสื่อแม่ชักตัวร้าย เป็นคนจับคู่มาปะชาดะ เฮ้ย มามุงนี้งบรุงฟริงกัน
แถมจะบอกให้ว่ารักครั้งนี้จะมั่นคงลงตัวจบปึงแบบแฮปปี้ด้วยละจ๊ะดีเวอร์
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีรักครั้งใหม่จักกะจี้หัวใจจุงเบยเดือนกรกฎาคม
ราศีที่ว่ามานี้กำลังจะสละโสด แต่หลีก็ยังโหลด โหลดอยู่ทางนี้ เอ๊ะ โหลดอะไรนะหรอ
ก็โหลดทิชชู่มาซับน้ำตาคนโสด เมื่อไหร่จะมีแฟนคนโปรดกับเขาสักทีนะ เอะเอะแอบทราม่าหนีดีกว่า